เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการไปแจ้งเจ้าหน้าที่กันนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าพี่ชายของเธอหายตัวไป
พี่ชายอายุห้าสิบสองปีหายไปในป่าที่จังหวัดนครนายก
คาดว่าจะหายไปที่เขาใหญ่ปรากฏว่าน้องสาวบอกว่า
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานไปส่วนหนึ่งก็ไม่รู้จะทำไงค่ะ
ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานสารกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาแบบนี้ค่ะ
ได้ผลไหม ได้ผลเจอตัวค่ะ
นี่เป็นคำอธิษฐานของน้องสาวผู้สูญหายนะคะ
ชื่อว่านางระยองสายศรีจุดทูปกลางแจ้งแบบนี้
บนบานขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยดนบันดาล
ช่วยหน่อยเถอะเจ้าป่าเจ้าเขาขาให้พบตัวพี่ชาย
พี่ชายที่ศูนย์หายชื่อว่านายหยวนสายศรีอายุห้าสิบสองปี
บอกว่าขอให้พี่ชายแคล้วคลาดปลอดภัย
เอาล่ะสุดท้ายตามที่คุณทัศนัยถามได้ผลนะคะ
สำริดผลในที่สุดเพราะว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
เจ้าหน้าที่ออกตระเวนหาจนเจอตัวนายหยวนนอนหมดแรงอยู่แบบนี้ค่ะ
บริเวณเขาช่องยางแดงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
จริงจุดหายตัวคือนครนายกแต่ไปเจอตัวเนี่ยรอยต่อนครนายกกับสระบุรี
ซึ่งเป็นเขตเขตป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นายหยวนเนี่ยดื่มเหล้าจนเมาค่ะ เมาแล้วก็ไม่ได้สติ ครับ
เดินขึ้นไปบนป่าหายตัวไป เดินไปเรื่อยตั้งแต่ เย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยอะ เออ
เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานขอยสิบแปด บอกว่า
ได้ออกเดินเท้าค้นหาจากฝั่งจังหวัดสระบุรีระยะทางสามกิโลเมตร
จนกระทั่งเจอตัวนายหยวนคนนี้เบื้องต้นได้มีการประถมพยาบาล
หาน้ำหาท่าให้ดื่มนายหยวนตอนนั้นเนี่ยโอ้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะคะ
อาการค่อนข้างเพ้อด้วยพูดจาก็จับใจความไม่ได้
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำตัวนายหยวนขึ้นเปรย์หามเลยค่ะ
ลำเลียงลงมาบริเวณด้านล่างใช้เวลาในการลำเลียงแบบนี้
ทุลักทุเลนะคะสามชั่วโมงกว่าพอมาถึงแล้วญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้าน
ต้อนรับด้วยความดีใจปรบมือนี่สิคะรออะไร ต้องพึ่งทุกอย่าง
กำลังคนทั้งเรื่องของศัยศาสตร์นะฮะ